กะลีนชนะขาดไปเลย

คุณผู้ชมไปดูบรรยากาศนิดนึงละกัน

กระแตเนี่ยขนเดนเซอร์มาพร้อมกับเสื้อผ้าหน้าผมพร้อมโชว์ลีลาเอวติดไฟแบบสับๆไปเลยคุณผู้ชม
ถ้าเต้นเพลงนี้ฉีกแข้งกระแทกสะโพกโอ้โห
มันเป็นแบบว่า ไม่เสียยี่ห้อกระแต
มันเป็นแบบลาตินลาติน ลาตินลาตินลาติน
แล้วความพิเศษคือกระแตกระแตเนี่ยชวนพี่น้องสื่อมวลชน
มาสอนเต้นด้วยกันเพื่อไปลงติ๊กต๊อก
อ้าวน้องนัทกิติพัฒน์นั่นเอง
ริมซ้ายสุดคุณผู้ชม
บันเทิงไทยรัฐเราได้ส่งตัวแทนไป

โอ้ เอาล่ะ
เอาละเออเต็มที่
ท่าเต้นปังมากกระแตทุ่มเงินเป็นล้านในการทำเลยนะคะ
ไปฟังกันได้เลยในช่องทางโซเชียลของกระแต

ส่วนเรื่องราวดราม่าคุณผู้ชม
ก็ต้องเคลียร์กันนิดนึงละกันนะคะ
เหตุเกิดจากอาการอวดบ้านหนึ่งร้อยล้าน

ไปดูซะก่อนดิฉันยังชื่นชมนะดูอยู่
สวยจริงเข้าไปบรรยากาศแบบเหมือนไม่อยู่เหมือนไม่ได้อยู่

จริงคือเห็นเขาโชว์แบบนี้
ชาวเน็ตแม่นะคะก็เตือนว่า
อวดรวยแบบนี้ระวังไปนอนคุกนะ
การตั้งข้อสงสัยกันเกิดขึ้นกระแตรวยมาจากไหน ค่ะ

นะคะว่าคนที่ถามคือไม่เคยติดตามชีวิตเธอเลยหรือไงกระแตเนี่ยร้องเพลงตั้งแต่เด็กหาได้เท่าไหร่ให้คุณแม่เก็บมีชื่อเสียงขึ้นมาจากงานจ้างโชว์ก็ไม่เบานะจ๊ะ
ไหนจะธุรกิจต่างด้วยลิฟต์ขายดีมาก
ไลฟ์สดเครื่องสำอางคุณผู้ชมวันหนึ่งเขาไลฟ์สดโทษนะเขาได้เป็นแสน

ก็ได้เงินจากหลายช่องทางเหมือนกันพร้อมท้าเลยว่าตรวจสอบเส้นทางการเงินได้เลยนะคะ
แต่ยินดีค่ะเพราะว่างานทุกชิ้นสุจริตที่สำคัญหนูเสียภาษีทุกเดือนค่ะพี่ค่ะ

ก็อวดจริงอย่างที่บอกแหละแต่อวดความสำเร็จอวดความพยายาม
เราก็อยากให้ทุกคนแบบยินดีเพราะว่าทำไมเวลาเราเห็นแบบอะใครถอยรถออกบ้านมีบ้านมีอะไร
เรารู้สึกว่าเก่งจังยินดีด้วยค่ะแบบเรารู้เลยว่ามันเหนื่อยมากแกมันไม่ได้นอนเฉยเราได้มา
เราสนิทกับเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายเลยค่ะ โดยเฉพาะสรรพากรจ่ายทุกเดือนเลย
เรารักกันมาก เขาตามเราจ่ายช้าไม่ได้แล้วเขาตามเลย
เพราะว่าเราโปร่งใสทุกอย่างอยู่แล้วค่ะหนูทำงานตั้งแต่ห้าขวบอะ
บอกเลยว่ามีไม่กี่คนนะที่จะมายืนบอกว่าหนูสนิทกับสัมภากรมากค่ะบอกเลยนะคะตามกันทุกเดือน
หลายคนอุ้ยจ่ายทุกเดือนเป็นไปได้ไงเออต้องเป็นปีหรือเปล่า มันต้องเป็นปีหรือเปล่า
แต่ของแบบนี้เขาคุยกันได้จ่ายทีสิ้นปีก็แบบอาจจะแบบหลายร้อยล้านหรือเปล่า
กิจเยอะแหละ ของเราพอสรรพากรโทรมาเป็นไง วางเลยวางก่อน
โถก็เราจ่ายตามระบบก็ได้ นะคะปังนะคะชีวิตเขาประสบความสำเร็จขนาดนี้
ชื่นชมแล้วกันถ้าเกิดว่าอดใจไม่ไหวที่แบบอยากจะเม้นด่าเลื่อนผ่านไปแล้วกัน
ชีวิตเขากำลังดีนะคุณผู้ชมนะ